ไปช่วยงูจงอางตัวนี้หน่อยมันตกลงไปในบ่อน้ำร้างอะครับ
ชื่นชมพี่กู้ภัยก่อนไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ช่วยหมด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสรพิษอย่างงูเขาก็ช่วยนะ ใช่
นี่ดูมันจะดูตื่นเต้นหน่อยนะ
อนบุกป่าฝ่าดงเข้าไปแบบเนี้ย แล้วไปเจอกับบ่อน้ำร้างนี่ โอ้
พี่กู้ภัยเขามาแล้วเป็นกู้ภัยมูลนิธิธรรมรังศรี
ช่วยกันก่อนช่วยกันคล้องเอาเชือกลงไปคล้อง
งูจงอางเผือกตัวใหญ่ที่ยาวกว่าสี่เมตร ดูสิมันจมลงไปในนี้
นี่ถ้าไม่ช่วยนะมันขึ้นไม่ได้จริงนะ เหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะมันลึกครับโอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตะบนพิมาร
อำเภอเมืองจังหวัดสตูลไปถามนายเฉลิมชัยใจหนักอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของร้านอาซานจักรยานบอกว่า

ตอนนั้นน่ะเฉลิมชัยกำลังนั่งวุ่นวายอยู่กับการซ่อมจักรยาน

แต่คุณแม่เขาได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เสียงเหมือนกับมีคนลากกิ่งไม้ใหญ่

ก็เลยไปบอกลูกบอกลูกได้ยินไหม

ลูกก็ไปดูปรากฏว่าเป็นงูจงอางเผือก

แล้วตอนแรกมันยังไม่ได้ไปที่ตรงนี้นะ
มันไปนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง
ไอ้ใต้ต้นมะม่วงน่ะมีทางมะพร้าวแห้งทับถมอยู่ไง

นี่ดูช่วงเวลาที่เอาขึ้นมาได้
ตอนที่เขาโทรไปตามกู้ภัยมา
งูจงอางเผือกตัวนี้มันตกใจ
เห็นกู้ภัยมาโอ๊ยมันเลยเลื้อยหนี
หนีไปตกในบ่อน้ำร้างนี่แหละ

งูจงอางเผือกบอกโอ้ยขอบใจนะ
นอนหนาวอยู่ในนี้นานเลย
ดูสิครับตอนแรกนะมันไม่เผือกหรอก

มันแช่น้ำนานตัวมันเลยซีด

สีแปลกดีเนอะ โอ้โอ้โอ้
เอาคุณผู้ชมฮะสุดท้ายช่วยเหลือได้สำเร็จ
ช่วงนี้ย่านนี้เลยนะมีงูมาเยอะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนมีงูเหลือมมาด้วย
จริงแล้วงูเหลือมไม่ได้มาธรรมดา มันมากินแมว มายังไง
อ้าว โอ้ยน่าสงสารเอาอย่างนี้ก็ต้องบอกชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ให้ระวัง
เอาไว้หน่อยละกันอยู่แถวตำบลพิมารอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะฮะ
ช่วงนี้งูชุกชุมจริง ระวังแล้วกันคุณผู้ชมถ้าเจอก็ให้พี่กู้ภัยเขามาช่วยนะคะครับ